คุณผู้ชมฮามาดูเรื่องของแรงศรัทธากันบ้างนะครับ
โอ้โหคนไปที่วัดเจดีนครศรีธรรมราชกันเยอะเลย

ไอ้ไข่ที่นี่ถือว่าไอ้ไข่ต้นฉบับนะ
เพราะที่อื่นตอนนี้ก็มีรูปหล่อของไอ้ไข่อยู่หลายวัดเหมือนกัน
แต่ถ้าจะไปที่ต้นฉบับต้องไปที่วัดเจดีนี้เลยนะครับ
ใช่ฮะที่วัดเจดีที่พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลฉลอง
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็แน่นอนมีประชาชนหลั่งไหลเข้าไปเที่ยววัดเจดี
ไปกราบไหว้สักการะรูปปั้นไอ้ไข่

เรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ขอพรขอโชคนะฮะ
ทำให้ที่พักทุกแห่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
จองเต็มไปหมดติดต่อกันหลายวันแล้ว

ร้านอาหารร้านขายของฝากร้านขายของที่ระลึกอะไร

สายการบินบินตรงจากดอนเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
เต็มเกือบทุกเที่ยวบินเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนวัดไอ้ไข่
ส่วนเรื่องของไอ้ไข่วัดเจดีรุ่นยอดทรัพย์หกสี่เนี่ยนะฮะ
ที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดจองกันไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม
และคนมากันแน่นวัดจนเกิดความวุ่นวาย
ก็ยกเลิกการเข้าไปลงทะเบียนจองกันถึงวัด
ก็อาจจะให้มีการจองผ่านออนไลน์ไปแล้วล่ะนะครับ

ใครได้ใบจองคิวแล้วนะครับ
ก็หมายถึงตอนที่ไปที่วัดนะ

ส่วนใครที่ต้องการก็ตอนนี้ไปทางออนไลน์
ซึ่งออนไลน์ผมว่าก็น่าจะจองกันเต็มแล้วล่ะนะฮะ

บรรยากาศที่วัดเจดีก็คนเยอะเลยนะฮะ
เอาไปต่อกันที่วัดหัวกระบือซอยเทียนทะเล สิบ

แขวงท่าข้ามเขตบังขุนเทียน

พิธีบวงสวงไอ้ไข่แน่
โดยเชิญพระเดือนชัยธรรมวิจโย

เจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินด่าง

แล้วก็เป็นพระอาจารย์ดังในช่วงของคดีน้องชมพู่นะ
มาเป็นประธานในพิธีบวงสวงครั้งนี้นะฮะ
โดยมีชาวบ้านแต่งกายชุดขาวมารอต้อนรับ
หลวงปู่เดือนชัยกันเยอะเลยนะครับ

เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

หมายเลขทะเบียน สามกไก่บใบไม้ เจ็ดสามแปดสี่ กรุงเทพ

ชาวบ้านวิ่งปรีเข้าไปหาหลวงปู่

และหลังจากนั้นชาวบ้านก็วิ่งปรีเข้าไปที่รถ
เพื่อที่จะไปถ่ายภาพทะเบียนรถนะครับ
ส่วนช่วงของพิธีหลวงปู่เดือนชัย
ก็เจิมหน้าผากของรูปหล่อไอ้ไข่ทั้งเจ็ดองค์
องค์นั้นหลวงปู่เดือนชัยได้ใช้ปากกาเจิม

จากนั้นก็หยดน้ำตาเทียนไปยังอ่างน้ำมนต์นะครับ
ก็ปรากฏเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมได้จดจ้องมองเห็นแบบนี้แหละนะครับ